วันนี้เป็นวันดีนั่นเองนะคะวันมาคะบูชาเพราะฉะนั้นค่ะ
ชาวพุทธสายบุญอย่างเรานะคะจะชวนคุณผู้ชมไปร่วมทำบุญกันหน่อยกับนักร้องลูกทุ่ง
ทั้งสาวทั้งหนุ่มนะคะแล้วก็ติดตามกันไปกับพี่แจ๊กกะรีนด้วยเลยนะคะ
แล้วก็จะไปกันที่วัดไหนไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะและตอนนี้นะคะแจ๊กกะรีนก็อยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนค่ะ
วันนี้เรามีนัดทำบุญกับศิลปินสุดฮอตค่ายแกรมมี่โกลด์สองท่านด้วยกัน แต่สิเป็นไผตามมาโลดด้วยค่ะ

สวัสดีค่ะ นี่มาแล้วนะคะ สวัสดีครับ

นี่มาพอดีเลย อ้าวซอยซอยกัน คนอีสานบ้านเฮาเนาะบอกภาษาอีสานดีกว่า ครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็วันพระ มาเฮ็ดอีหยังคะ ครับ
มื้อนี้ฮะมากวาดลานวัด คือตอนที่ผมบวชอยู่อะครับ ผมก็ได้มาจำวัดอยู่ที่นี่ ค่ะ
ก็เลยมีความคุ้นเคยกับที่นี่ อ๋อ

มาโดน แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเสียงไก่อะไรเนี่ย ดังหลาย
เขตอภัยทานครับ คือจริงๆแล้วเราเราสนิท

คตสิเป็นแฟนกัน โอ้ย

เป็นน้องนี่แหละครับผม ถาม ถามกลางวัดไปโลด

มิด ใช่ครับผม เรียบร้อยแล้ว เจ้าว่าพี่ อ่าไปเห็นอย่างต่อคะ ล้าง ครับ อ่า ไปล้างห้องน้ำแล้วค่ะ

บ่อยไหมคะอย่างคุณเต๋านี่เห็นปีนี้ปีชงด้วย ใช่ครับปีนี้

สามสิบ วัดแล้ว ใช่ใช่เรา

นะครับพอเราทำบุญเราอยู่ เป็นคนใจร้อน จริงบอก

โอ้ไม่ครับใจร้อน ครับผมก็เลยพยายามแหม
รู้ดี รู้รู้รู้ เอ่อ คือไม่เรา เราก็พยายามแบบว่าเข้าวัดทำบุญเพื่อ ที่จะให้จิตใจเราแบบเบาเบาอ่า ทำไมต้องขึ้นเสียงใส่ พี่ด้วยจะสงบ
ลง บ่มีแฟน เออเออเจ มีสุยางยกเว้นแฟนแฟน พอมาก ขี้ตัวเบเบ้ ขี้ตัวบ่จ้า นี่อยู่วัดเด้อ อยู่วัด
จังหวัดครับ ครับครับ อ่า ใช่ ครับผมอ่าไปคัดค่ะอ้าวเงินไหลนะเดี๋ยวสิไปเฮ็ดกันแล้ว ไป คัด กันเอาโลด
มามา ลุย มีพระองค์หนึ่งทักหนูไว้ ว่าเขาบอกว่าต้องขัดห้องน้ำทุกๆวันจันทร์ อย่า ว่า บอก
ชีวิตสิดีขึ้น เราจะได้ปลดทุกข์ปลดโศกปลดทุกอย่างออก โชคดีมากที่มาขัดห้องน้ำเกิดจะเจอเนื้อคู่ อิ่มบุญกันเลยนะคะ

ครับแล้วก็จริงๆแล้วคือเหมือนเรามาเข้าวัดนี่ค่ะ
เราเหมือนเข้าถึงหัวใจของพระพุทธศาสนามากขึ้น

เฮ็ดบุญเฮ็ดได้ซุมื้อ แม่นครับ
แล้ววันนี้บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอขอบคุณหลายนึกค่ะ
ครับ แหมสุดยอดเลยจริงๆนะคะเป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่ไม่ห่างไกลวัดเลยนะคะสิ่งดีๆแบบนี้ทำกันได้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาเนี่ยคิดดีๆก็พอแล้วนะคะให้อภัย
กับตัวเองให้อภัยกับคนอื่นก็ถือว่าคุณทำดีแล้ว นะคะ ปล่อยวางทำจิตใจให้เป็นสงบ